คุณผู้ชมค่ะมาดูเรื่องสายมูกันหน่อยดีกว่า
ที่บอกไปว่าวงการนี้ถ้าไม่มีใครมูเนี่ยอยู่ไม่ได้จริงนะคะ
บอกเลยนะไม่เข้าใครออกใครเลยนะฮะ
อย่างพี่ฝนธนสุนทรเนี่ยเจ้าหญิงแห่งวงการลูกทุ่งของเรานะ
พิธีกรรายการคู่กัดสะบัดข่าว

ไปไหว้ขอพรย่านาคมาด้วยคุณผู้ชมสดร้อนเมื่อวานเลยคุณผู้ชมค่ะ
พี่ฝนธนสุนทรนะคะแท็กทีมเพื่อนคนสนิทพากันไปไหว้ขอพรย่านาค
ที่วัดมหาบุตรค่ะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่
ที่หลายคนเชื่อว่าที่นี่ศักดิ์สิทธิ์มากเลย
เพราะว่าที่ผ่านมาย่านาคทำให้พรเป็นจริงมาแล้วนับไม่ถ้วน
อันนี้คนขอที่เขาได้มาเขาก็การันตีมาแบบนี้นะคะ
ซึ่งพี่ฝนเองก็มีเรื่องไปขอจากย่านาคด้วยเหมือนกันค่ะ
แต่จะเป็นเรื่องอะไรนั้นเอ๊ะหรือว่าจะเป็นเรื่องงาน
หรือจะเป็นเรื่องลูกโชคลาภอะไรต่าง
ำรวมมิตรมาเลยถามพี่ฝนดีกว่าค่ะ
ขออะไรนะ แต่ถ้าได้นะ เดี๋ยวจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วก็มีมาทำอะไรด้วยนะอ่าหวังว่าจะได้สิ่งที่ขอนะคะ หวังว่าย่านาคจะ
แต่ถ้าได้นะเดี๋ยวจะกลับมาอีกครั้งหนึ่ง

ขอพรอะไรย่านาคแต่ที่รู้ไอ้ตอนที่เขากำลังจะปล่อยปลาคุณผู้ชมเห็นไหมไม่ได้ให้ดูว่าปลาอะไร
นะแต่ดูดีไอ้ถังที่เขายกโชว์ขึ้นมาเนี่ยเห็นอักษรอะไรบางอย่างที่ตัวถังแปลไม่ออกว่าเขียนว่า
อะไรหรือจะเป็นตัวเลขมองเห็นเป็น

มาบอกทีนึงนะคะ สาธุ สาธุ เอออันนี้ สาธุ